โอ้โห เชื่อเลยค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ของทาสแมวต้องเจอแนวเนี้ย
ยังหนุ่มคมเข้มลูกเจ๊กุ้งเกรทวรินทรคนโสดนี่ไง
แม้เพื่อนรอบตัวจะฟิน in love กันหมดแล้ว
แต่พี่เกรทของเราก็ยังคงคอนเซ็ปต์ไม่ว่างคุยกับสาวเพราะว่าอ้อนแมวอยู่
ล่าสุดตาฉันเกือบหลุดโฟกัสจ้า เพราะว่าแมวเกรทนั้น เออโอ้โอ้ใหญ่มาก
คุยกับแมวอย่างละมุนขนาดนี้ โอ้ยดูคลิปไปก็ใจเหลว
หยุดร้องก่อนได้ปะสักพักนึง ไม่มีสมาธิเลยร้องตลอดเวลาเลย
ได้ไหม ไม่ร้องอะแบบนอนสงบสงบเหมือนแมวตัวอื่นเขาอะ

ตกลงกันไม่ได้หรอกนะนุชจะให้เงียบก็จะร้อง
ไม่รู้น้องบ่นอะไรสงสัยแมวตะเกรดคงจะพูดว่า
หาแฟนได้แล้วล่ะพ่อหนูอยากมีแม่จ๋วย